กรณีนี้ฮะสงสัยคงจนจนมุมจวนเจียนเต็มที่แล้วล่ะ
คนร้ายนะครับกระโดดลงแม่น้ำแม่กรอง
ขอโทษตอนนี้น้ำมันแรงน้ำมันเชี่ยวนะฮะ

นั่นคือตำรวจตำรวจช่วยชีวิตคนร้ายก่อน

ใช่ฮะก็เอาไม่อยู่แล้วน้ำมันแรงนะครับ
นายชัยยศ รัชดานะฮะเป็นคนร้ายนะครับ
ตำรวจช่วยขึ้นมาจากแม่น้ำที่เชี่ยวกรากนะฮะ
รอดตายหวุดหวิดนะครับนายชายศเป็นผู้ต้องหาตาม
หมายจับสารจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเคหาสถาน
แล้วก็ใช้ยานพานะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
เพื่อพาทรัพย์นั้นไป เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ชายศเนี่ยไปกับเพื่อนชื่อมี่นะฮะมี่เนี่ยยังหนีอยู่
ลักทรัพย์ที่บ้านในหมู่ห้าตะบนเมืองใหม่
อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็ทราบว่าชายศเนี่ยนะฮะ
หนีมาอยู่ที่วัดเพลงราชบุรีนะครับอำเภอวัดเพลงราชบุรี
จึงเข้าตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มระหว่างนำตัวนายชายศนะฮะ
ลงจากรถที่หน้าสพอำภาวาใช้ยศวิ่งหนีฮะ
ชายยศวิ่งหนีกระโดดตู้มลงแม่น้ำแม่กรองครับ
ปรากฏว่าตอนนั้นตอนช่วงนี้น้ำมันเชี่ยวน้ำมันเชี่ยวชายศนะฮะ
แล้วแม่น้ำมันใหญ่ขนาดนั้นนะครับไหว้ไม่ไหวไหว้ไม่ไหว
ตะโกนเรียกตำรวจให้ช่วยสิคราวนี้นะครับ
ตำรวจก็ขอให้ชาวบ้านนะครับพายเรือไปเอามาหน่อยนะฮะ
เดี๋ยวจะจมน้ำตายซะก่อนสุดท้ายก็จับตัวจับกลุ่มตัวไว้ได้อีก
ชายศให้การยอมรับสารภาพว่าเขานี่แหละก่อเหตุจริง
วันเกิดเหตุเนี่ยขี่จักรยานไปกับมี่นะฮะ
มี่แล้วก็เข้าไปขโมยพระพุทธรูป
ส่วนมี่เนี่ยเป็นคนเอาของไปขายเขาก็ไม่ได้ส่วนแบ่งหรอกนะ
ส่วนสาเหตุที่จะกระโดดน้ำหนีตอนนั้นเพราะไม่อยากถูกจับติดคุกนะครับ
อ้าวตำรวจสภ.อัมพวาดำเนินคดีครับ ค่ะ